คุณผู้ชมมาดูเรื่องของที่จอดรถกันหน่อยค่ะ
เจ้าของบ้านที่นครปฐมเนี่ยนะคะ

เอารถมาจอดขวางหน้าบ้าน
จนรถในบ้านเขาออกไม่ได้

ใช่แล้วก็ยังมีจดหมายเนี่ย
เขียนมาเหน็บไว้ที่หน้าบ้านเขาด้วย
เนี่ยแบบนี้เขียนว่า

ไม่มีใครเขาตัดสรุหรอกว่าคุณจะออกกี่โมง

ทีหลังก็กรุณาติดป้ายบอกไว้ที่หน้าบ้าน

โอเคไม่เกรงใจกันเลย
เนี่ยมันกลายมาเป็นที่มา
ที่ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลคุณ
เพราะว่าคนที่เขียนกระดาษแผ่นนี้เนี่ย
เป็นเจ้าของรถที่เขาเอารถมาจอดขวางหน้าบ้านคุณป้าค่ะ
แล้วทีนี้นะ ป้ายหน้าบ้านคุณป้าคุณดูสิ

ว่าให้เขยิบให้หน่อยเพราะว่าตีห้าจะออกไปทำงาน

มันมีจดหมายแบบนี้มาอยู่ที่หน้าบ้าน

คุณป้าชูศรีวัยห้าสิบเก้าปีเจ้าของบ้านทาวน์ฮาวส์

เล่าให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟัง

พฤศจิกายนก็คือเมื่อวันเสาร์

หน้าบ้านคุณป้าแล้วมันก็ปิดทางเข้าออกไง

จะต้องเอามอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ก็เลยเดินไปเรียกให้เจ้าของรถเก๋งมาช่วยขยับรถหน่อย
แต่ว่าตอนที่คนมาขยับรถน่าจะเป็นพี่ชายของเจ้าของรถเก๋ง

แต่ทีนี้เนี่ยมีการเขียนข้อความใส่กระดาษติดไว้หน้ารถด้วยนะ
กรุณาอย่าจอดขวางประตูบ้าน
เพราะว่าต้องออกไปทำงานทุกวันเวลาตี๕
คุณป้าเขาเขียนสุภาพนะ ใช่ เดี๋ยวฟัง
จะไปทำงานตีห้าเปิดประตูออกมาก็เจอรถจอดแล้วออกไม่ได้อะค่ะ ก็ไปเรียกเขาให้เขามาเปิด ให้เขามาถอยรถให้ แต่เรียกอยู่นานมากจนจนจนต้องกลับ
เขียนป้ายแล้วเอาไปติดหน้ารถเขา เขียนว่ากรุณาอย่าจอดรถขวางประตูป้าต้องเข้าออกตีห้าทุกวันแล้วแล้วก็ไปเรียกเขาอีกทีหนึ่งทีนี้เขาตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็มาถอยรถให้
เขาบอกว่าน้องชายเขาขับมาจากเที่ยวดึกไปหน่อย

อันนั้นป้าก็ไม่ติดใจแล้ว

เปิดประตูออกมาเจอป้ายแผ่นนี้ค่ะ
เขียนติดเอาไว้ค่ะ
ก็เลยส่งส่งไลน์ไปให้ลูกให้ให้ให้พี่กับน้องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย

คุณป้าเขาก็ชี้กระดาษให้เราดู
ชี้ป้ายที่เขียนว่าห้ามจอดรถขวางหน้าบ้านให้เราดู
คุณป้าชูศรีบอกเลยนะป้าน่ะไม่ได้ห่วงหน้าบ้านนะหนู
ป้าไม่เคยห้ามเลยใครจะนำรถยนต์มาจอด
แต่ป้าขออย่างเดียวได้ไหมล่ะอย่าปิดทางเข้าออก
เพราะว่าป้าต้องเอามอเตอร์ไซค์ออกแล้วมอเตอร์ไซคันมันนิดเดียว

กรณีของรถเก๋งสีขาวคันนี้ค่ะ
ก็เลยทำให้คุณป้าไม่สามารถออกไปข้างนอกบ้านได้แบบสะดวก

กลัวว่าถ้าเกิดว่าเอามอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะไปขูดไปเขียวไปเกี่ยวไปเป็นรอย
แล้วก็ขอแบบนี้เลยบอกว่าต้องเขียนป้ายติดไว้
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ห่วงพื้นที่แค่เว้นที่ให้หน่อยละกัน
ไม่เข้าใจเจ้าของรถที่มาเขียนแบบนี้นะฮะ

จอดขวางหน้าบ้านคนอื่น คุณผิดอยู่แล้วแล้วคุณจะไปว่าเขาอีกทำไม